ในช่วงที่ผ่านมามีข่าวฮือฮาไปทั่วโลกครับ
คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าราคาน้ำมันที่ตกต่ำต่อเนื่องเป็นเหตุให้ต้องกู้เงินในครั้งนี้
เพราะว่าในสัปดาห์นี้ก็ได้มีการประกาศวิสัยทัศน์ปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหม่
โดยที่จะพึ่งพารายได้จากน้ำมันให้น้อยลงแล้วก็ไปลงทุนในด้านอื่นแทน
เราต้องบรรลุวิสัยทัศน์นี้ไม่ว่าราคาน้ำมันจะอยู่ที่ สามสิบ ดอลลาร์หรือน้อยกว่า
หากราคาน้ำมันขึ้นสูงเราก็จะบรรลุเป้าหมาย
ได้ง่ายขึ้น แต่หากราคาน้ำมันยังอยู่ที่ สามสิบ ดอลลาร์
นี่เป็นคำประกาศของเจ้าชายโมฮาเมดบินซาวมัน
พร้อมกับการประกาศวิสัยทัศน์ สองพันห้าร้อย
ที่มีเป้าหมายพยุงเศรษฐกิจโดยลดการพึ่งพาน้ำมันที่เคยเป็นกำลังหลักให้ประเทศ
ราคาน้ำมันที่ตกต่ำลงต่อเนื่องในช่วงหลัง
สั่นคลอนประเทศที่พึ่งพารายได้จากน้ำมันเป็นหลัก
รัฐบาลซาอุเพิ่งยื่นขอกู้เงินจากธนาคารต่างชาติกว่า สามแสนล้านบาท
เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี
วิสัยทัศน์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะเพิ่มเงินลงทุนสาธารณะเป็น เจ็ดสิบสอง ล้านล้านบาท
จากเดิมที่อยู่ที่ราว ห้าล้านเจ็ดแสนล้านบาท
โดยเงินลงทุนส่วนหนึ่งจะมาจากการตัดขายหุ้นราวร้อยละห้า
ของบริษัทน้ำมันอารามโกของรัฐ
ซึ่งคาดว่าน่าจะได้เงินจากส่วนนี้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง ล้านล้านบาท
ถ้าเป็นไปตามแผนรัฐบาลซาอุดีอาราเบียก็เชื่อว่า
รายได้ที่ไม่ได้มาจากน้ำมันจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ เท่าตัว
ไปอยู่ที่ สามสิบหก ล้านล้านบาทในปี สองพัน
เมื่อเทียบกับรายได้ที่ไม่ใช่น้ำมันของซาอุดีอาราเบียเมื่อปีที่แล้ว
ที่มีอยู่ราว หนึ่งล้านห้าแสนล้านบาท
แต่วิสัยทัศน์ของซาอุดีอาราเบียนี้ไม่ได้มีเป้าหมายปฏิรูปเศรษฐกิจ
เพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเท่านั้น
แต่ยังมีเป้าหมายเปลี่ยนแปลงสังคมในระยะยาวในช่วงกว่า สิบ ปีข้างหน้าด้วย
นี่คือความสิวิลัยของกรุงริยาทเมืองหลวงของซาอุดีอาราเบีย
มีรถยนต์มากมายแล่นอยู่เต็มถนน
แต่รถยนต์เหล่านี้แทบทั้งหมดขับโดยผู้ชาย
แม้ซาอุดีอาราเบียจะไม่มีกฎหมายห้ามผู้หญิงขับรถอย่างเป็นทางการ
แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้รับสิทธิ์นี้
เนื่องจากถูกมองว่าเป็นการกระทำที่บรรทอนคุณค่าทางสังคม
โดยที่ผ่านมามีความพยายามรณรงค์ยุติค่านิยมนี้
แต่ก็ยังไม่ได้เสียงตอบรับเท่าที่ควร
วิสัยทัศน์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล่าสุด
มีเนื้อหาบางช่วงบางตอนกล่าวถึงการกระจายโอกาสอย่างเท่าเทียม
และยังมีการตั้งเป้าหมายให้ผู้หญิงมีบทบาทในการทำงานเพิ่มขึ้น
จากเดิมที่มีอยู่ราวร้อยละ ยี่สิบสอง เป็นร้อยละ
ซึ่งทำให้ผู้หญิงซาอุดีอาราเบียอย่างอัลลาเชื่อว่า
ผู้หญิงจะมีโอกาสที่ดีขึ้นจากวิสัยทัศน์ใหม่ของประเทศ
บอกว่าการปฏิรูปเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่ผู้หญิงซาอุกำลังจับตามอง
เพราะมันอาจเปิดโอกาสให้พวกเราได้รับการจ้างงานมากขึ้นในประเทศ
วิสัยทัศน์ใหม่ของประเทศยังกลายเป็นความหวังของคนรุ่นใหม่
เช่นเด็กนักเรียนคนนี้ที่มองว่าจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของชาติ
เขาบอกว่านี่เป็นปรารถนาของพระเจ้า
การตัดสินใจให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยว เศรษฐกิจและสวัสดิการ

วัยรุ่นอย่างพวกเราก็ควรสนับสนุนและช่วยเหลือให้เจ้าชายโมฮาเมดบินซามาน
ดำเนินวิสัยทัศน์นี้จนสำเร็จ
ด้วยพระชนมายุ สามสิบ พรรษา เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน
รองมกุฎราชกุมารของซาอุดีอาราเบีย
ให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่หนุ่มที่สุดในโลกแล้ว
ยังกลายเป็นความหวังของคนหนุ่มสาวด้วย
หลายคนมองว่าพระองค์จะกลายเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ซาอุดีอาราเบีย
ที่จะนำความเป็นสมัยใหม่และเสรีภาพที่มากขึ้นสู่ประเทศ
แม้จะมีความกังวลจากชาวซาอุดีอาราเบียบางส่วน
ที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมก็ตาม
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน